คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาไปกินข้าวเม่าสูตรโบราณที่ยโสธรกันหน่อยนะ
ข้าวออกรวงใหม่ยังไม่ทันสุกดี
ชาวบ้านก็มาทำเป็นข้าวเม่าสร้างรายได้เสริมนะฮะ
เยอะทีเดียววันละไม่ต่ำกว่า สามพัน บาททีเดียวครับ
ชาวบ้านที่บ้านโศกผักหวานตำบลดู่ลาดอำเภอทรายมูลที่ยะโสธรนะฮะ
เขาก็พากันเอาข้าวเหนียวที่ออกมาใหม่นี่แหละ
มาทำเป็นข้าวเม่าสูตรโบราณส่งขายทำรายได้เพิ่มเติมนะฮะ
แต่ว่าการทำข้าวเม่าสูตรโบราณต้องใช้เวลานานนะ

คั่วแต่ละกระทะต้องใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมง

จากนั้นก็ไปผึ่งลมให้แห้งก่อน
นำไปตำในคกกระเดืองนานสิบห้านาทีครับ
แล้วก็นำไปแยกออกเอาข้าวเปลือกออกไปก่อน
แล้วก็กลับไปตำอีกรวมสามรอบ

หอมอร่อยนุ่มแบบนี้

นางสมพรคนที่ทำเนี่ยบอกว่าปกติแล้ว
เม่าเนี่ยจะส่งขายวันหนึ่งไม่ต่ำกว่ายี่สิบกิโลนะฮะ
ส่งขายราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ปีกสองร้อยบาทต่อกิโลกรัม

แล้วก็ไปขายต่อไปหาบเร่ต่อตามหมู่บ้าน
ช่วงนี้ข้าวเม่ากำลังเป็นที่ต้องการนะฮะ
ขายดีจนทำไม่ทันไม่พอขาย
แต่ละวันวันหนึ่งนะรายได้ไม่ต่ำกว่า

เขาบอกว่าจะขายได้ไม่ต่ำกว่า

ปีนี้มันเจอกับภัยแรงก็อาจ
แต่ว่ายังพอมีรายได้อยู่บ้างนะครับ